ตำรวจที่ตั้งด่านกันหน่อยปกติแล้วถ้าเราเจอด่านเราไม่ทำอะไรผิดปกติเราก็ขับรถผ่านไปได้สบายๆนะคะ
แต่มาดูกรณีนี้ค่ะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเขาเจอด่านตรวจนะคะถึงขั้นต้องยกมือขึ้นมาพนมไหว้แบบนี้เลยล่ะค่ะ
พุทธังบังตา ธัมมังบังตา สังฆังบังตา พวกเจ้าจงไม่เห็นข้า จงมองไม่เห็น จงมองไม่เห็น
บังตาไว้ บังตาไว้ จงมองไม่เห็นข้า จงมองไม่เห็นข้า เออ

คนขับนี่เขาคิดว่าตัวเองเป็นขุนแผนเหรอ

เออทำไมอะยังไงเนี่ยคุณชิสา
ก็แหมพี่เขาขับรถใหญ่ไงรถบรรทุกเป็นธรรมดาที่คุณตำรวจจะชอบเรียกรถบรรทุกมาตรวจน้ำหนักเกินหรือเปล่าขนอะไรผิดปกติผิดกฎหมายไหม
ก็อยากจะตรวจสอบหรือไม่ก็ถามไทยแหละว่าพักผ่อนดีไหมจะขับรถทางไกลอย่างนี้ถูกไหม

แล้วทุกคนนี้ไหม้เลยนะ คือผ่านมาจะหมดจะหมดด่านแล้ว
ไม่เห็นเลยใช่ไหมคะ ไม่เห็น จับจ้องกันใหญ่เลยใช่ไหม ไม่เลย ไม่ละสายตาเลย
ธรรมดาแหละแหมรถบรรทุกคันใหญ่ใครก็ต้องมองเห็นนะ
แต่สุดท้ายนะคะสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวรอฟังดูนะคะ
คือเรื่องนี้ทีมข่าวตลอดเนี่ยลงพื้นที่ไปตามหาเจ้าของคลิปเลยค่ะ
ไปถามถึงเหตุผลทำไมต้องท่องมนต์กลางตาตำรวจ
คุณวุฒิชัยดอนไพรหรือคุณบอยอายุสามสิบหกปีเจ้าของคลิป
เขาบอกว่าตัวเองได้ขับรถพ่วงกลับกับเพื่อนจากการไปบรรทุกหิน
ระหว่างนั้นเจอด่านนะคะซึ่งรถบรรทุกของเพื่อนเนี่ย
สามารถขับผ่านไปได้สบายตัวเองเลยนึกสนุกค่ะ
นึกสนุกหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายคลิปดู
เพื่อดูว่าแล้วคันของตัวคุณพี่วิทธิชัยเขาเองเนี่ย
จะถูกตำรวจเรียกหรือเปล่าแต่จะถ่ายแบบธรรมดามันก็เฉยโลกไม่จำ
คนไม่อยากจะดูเลยใส่มุกเล่นตลกเข้าไปซะเลยเป็นคาถาบังตา
แต่ผลสุดท้ายคาถาไม่เป็นผลนะคะ
โดนตำรวจเรียกอยู่ดีเนี่ยนายตำรวจคนสุดท้ายที่โบกเรียกให้ชิดซ้ายนั่นแหละ
นะคะก็คำออกไหมล่ะงานนี้นะ

ค่ะแต่ก็ได้คลิปมาสนุกสนานเพลิดเพลินแต่พี่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกนะคะ
ก็เรียกตรวจไปตามปกติ
แต่ถ้าไอ้คาถานี้ได้ผลนะเหล่าบรรดาพ่อบ้านใจกล้านี่ตีปีกเลยนะ

คุณภรรยามองไม่เห็น
แต่คุณไม่คิดหรอกว่าคุณภรรยาก็อาจจะมีคาถาเหมือนกัน

คาถาเปิดตาพุทธังเปิดตาธรรมัง
เปิดตาสามีเปิดตาเปิดตาสามี
สักพักกะละมังนี่แหละลอยมา
คาถาภรรยาอาจจะแรงกว่า

หยอกกันหยอกกันนะเรื่องของคาถาก็เป็นเรื่องสนุกกันไปนะคะ